เปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้เราคุยกันในเรื่องที่เกิดขึ้นกับ
สองแม่ลูกนะครับที่อยู่ที่นครสวรรค์นะฮะ
คุณยายดอกไม้อายุเจ็ดสิบสามปี
ครับคุณป้ากุศุมาที่เป็นลูกสาวอายุห้าสิบห้าปี
เมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะ
ทางแม่ลูกคู่นี้เนี่ยขึ้นมากรุงเทพ

ร้องขอความเป็นธรรมกับนายมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
หลังจากนั้นมาที่ธรรมเนียบเนี่ยนะฮะเจอกับผู้สื่อข่าวของเราคุณตาย
สิริวัณรักษัตริย์พอดีไปสัมภาษณ์สอบถามเรื่องราวเนี่ย
ก็เลยพาไปหาคุณเอกพบเหลืองประเสริฐทางเพจสายใหม่ต้องรอด
เรื่องราวเนี่ยคือ ป้าเนี่ยกุศุมาเนี่ย บอกว่าไปตัดต้นกล้วย
แต่มันอยู่ในที่ดินของแกนะ แต่เจ้าของบ้านที่อยู่ติดกันเนี่ย
ที่ดินติดกันเลยนะฮะเป็นคุณลุงท่านหนึ่งเดี๋ยวเราจะคุยด้วยนะฮะ
บอกว่าต้นกล้วยต้นนี้เป็นของแก มีการแจ้งคงแจ้งความอะไรกัน
สรุปเนี่ยป้ากุศุมาบอกว่า โดนหมายเรียกไปสองรอบแล้วไม่ได้ไป
พอมีเรื่องต้องไปโรงพักที่สพเมืองนครสวรรค์
ตำรวจเจอเอาหมายเรียกสองรอบไม่ได้มาเป็นหมายจับค้างอยู่
ก็เลยถูกดำเนินคดีนอนห้องขังของโรงพักไปสองคืน
เพราะช่วงนั้นติดวันเสาร์อาทิตย์ก่อนจะไปสารทุกวันนี้ได้ประกันตัวออกมานะครับ
เรื่องราวต่างเนี่ยวันนี้เราจะคุยกันว่าเออตกลงแล้วเนี่ย
แค่เรื่องตัดต้นกล้วยมันขนาดนี้เลยเหรอแต่ผมได้คุยกับคุณป้าแล้วก็คุณแม่เนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่ามันมีเรื่องราวมากกว่านั้นขึ้นไปอีกเพราะมันมีเรื่องที่ดินที่อยู่ณขณะนี้
เป็นที่สาธารณประโยชน์ ทางอบตเขาก็ต้องการที่คืน
เพื่อไปทำเรื่องของประปาหมู่บ้าน ชาวบ้านในพื้นที่แม้แต่ลุงชำนาญที่บอกเป็นเจ้าของต้นกล้วย
แล้วป้ากุศุมาไปตัดของแกเนี่ยบอกว่าโอ้โหแม่ลูกคู่นี้เหรอ
นี่แบบเกะกะระรานด่าชาวบ้านไปทั่วเป็นอันทภาณประจำหมู่บ้าน
แล้วตกลงมันจะยังไงกันแน่นะฮะเดี๋ยววันนี้คุยกันนะครับ
แขกรับเชิญที่อยู่กับผมในรายการนะครับแน่นอนครับคุณยายดอกไม้
และคุณป้ากุศุมานะครับมาจากนครสวรรค์เลย
อีกท่านหนึ่งคุณเอกพบเหลืองประเสริฐ ที่ทั้งสองท่านไปร้องขอความช่วยเหลือนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีทั้งสามท่านครับสวัสดีคุณยายสวัสดีคุณป้านะครับ

โอ้โหเรื่องราวต่างคือฟังแล้วเนี่ยมันมีเรื่องต่อยอดแล้ว
ชุลมุนวุ่นวายอยู่พอสมควรเอาอย่างนี้ให้ให้คุณยายกับคุณป้าเล่าให้ฟังก่อนดีกว่าเนาะ
ว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น เริ่มแรกเลยอะ ที่วันนั้นต้องมาที่ทำเนียบกันเลยอะ
มันเกิดอะไรขึ้นถึงต้องมาที่ธรรมเนียบกัน มาร้องเรื่องอะไรกัน
ก็ ขอความเป็นธรรมจ้ะ จ้ะ ก็ ขอความเป็นธรรม เรื่องอะไรบ้างยาย
ก็เรื่องที่เขามา ก่อกวนนี่เนี่ยที่เขามาทำร้ายลูกสาวทำร้ายฉันจนเอวคดเอวโก่งนี่ทุกเรื่อง
ทำร้ายยายด้วยทำร้ายลูกด้วย อ่า ยายกับลูกสาวเนี่ยคือคุณยายดอกไม้กับคุณป้ากุสุมา
บ้านอยู่ที่บ้านยางโทนนะครับตำบลนครสวรรค์ตกอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
ที่ดินที่อยู่เป็นที่สาธารณประโยชน์ใช่ไหมอยู่กันมากี่ปีละ จ้ะ
อยู่มาสามสิบกว่าปีจ้ะ สามสิบกว่าปีนะเอาเรื่องนี้ก่อนเอาเรื่องต้นกล้วยก่อนนะ
เรื่องที่ดินเดี๋ยวค่อยว่ากันเกิดอะไรขึ้นเรื่องต้นกล้วยอะว่ามาก่อนเรื่องต้นกล้วย
ก็มันต้นที่แรกเดิมทีแล้วต้นมันใหญ่ ทีนี้มันก็มีสายไฟอยู่ตรง บริเวณที่นั่นก็กลัวจะไปกระทบสายไฟหรือยัง
หนูก็กลัว จ้ะสามทีแต่ไม่โดน เคยโดนยิงด้วยเหรอ
เดี๋ยวเรื่องโดนยิงค่อยว่ากันต้นกล้วยมันสูงจ้ะนี่หนูก็ตัด
หนูกลัวคนมาแอบไงหนูก็เลยตัดออก

ประมาณหนูจำได้สองต้นใหญ่

มันทีแรกเดิมทีก็ไม่มีปัญหาอยู่อยู่
หนูก็จำไม่ได้นะอยู่ก็มามีปัญหา
เขาบอกไปแจ้งว่าทำให้เสียทรัพย์

น่ะเอ่ยชื่อได้ป่ะคะ

เพราะว่ามันเป็นเป็นข่าวอยู่ใช่ไหมลุงชำนาญจ้ะอ่า
ชำนาญบ้านที่ดินติดกันเลยใช่ไหม

พออันนี้เป็นบ้านเราถ้าก้าวเข้าไปก็เป็นบ้านเป็นที่ดินบ้านลุงชำนาญเขาอย่างนี้เลยไหม
ค่ะเพราะว่าลูกเขากันเขตไว้หมดแล้วก่อนที่เขาจะออกไปจากบ้านอะ

ก็เขาเอาดินถมเขาเอาดินถมข้างบนอะที่บ้านเขาอะสูงกว่าที่หนู
เป็นคันดินกั้นที่จะรู้ว่าที่ใครเป็นที่ใคร
ใช่จ้ะแล้วหนูก็เอาเสาปูนหนูอะ เสาบ้านที่มันไม่ได้ใช้ที่เขาให้มาหนูก็กันเขตไว้แล้วก็ต้นไอ้ใหญ่ๆเนี่ยเขาเรียกอะไรต้นอะไรหนูก็จำไม่ได้แต่เขาเรียกต้นจัญญบัน
มันมีสัตยาบันสัตบันมันมีต้นไม้ ของหนูต้นนั้นน่ะแล้วก็หนูก็กั้นติดบ้านไว้แล้วก็หนูก็เอาเสาปูนกั้นเลาะมาเลาะมามีมีเขตหมดอะ อ่าเอาเป็นว่า
อันนี้ที่ที่ลุงชำนาญกับที่ของ ป้ากุศุมานะต้นกล้วยมันขึ้นมาตรงนี้ ใช่ไหม
ในที่หนู จ้ะ ในที่ของป้ากุศุมา ตัดไปสองต้น
ต้นใหญ่ ใครปลูก ใหญ่มากเนี่ย
หนูจำไม่ได้แต่หนูรู้ว่ามันขึ้นในที่หนูแล้วหนูมันเห็นมันลกหนูก็ตัด

ยายไม่ได้ปลูกแต่ว่าลูกสาวปลูกหรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้
จ้ะเพราะหนูปลูกต้นไม้เยอะ
เห็นยายบอกว่าไม่รู้มันแทงหน่อข้ามฝั่งมาหรือเปล่าเหรอ
ข้ามฝั่ง พอเขาเอาเสาปูนไปวางกั้นคันที่ไว้ที่นี่
หน่อกล้วยมันก็แทงเข้ามาในที่ลูกสาว นั่นน่ะเขากันไว้หมด

จ้ะเขากันไว้หมดแล้วลูกเขากันแล้วก็อยู่อยู่สามแม่ลูกเขาก็ออกไป
แล้วก็นายข้างบ้านเนี่ยหาเรื่องหนูเรื่อยเลย

นี่เนี่ยที่หนูตัดน่ะมันเป็นต้นใหญ่แล้วมันไส้มันขึ้นอะที่เห็น

มันขึ้นไส้มันขึ้นมาเป็นหน่อเล็กขึ้น
พอตัดเสร็จปุ๊บลุงแกไปแจ้งความเหรอ
ไม่รู้จ้ะฉันไม่เห็นฉันไม่ได้

ไม่รู้อยู่ก็จับบอกว่าทำให้เสียทรัพย์

แล้วเหตุการณ์ในคลิปนั้นคือเรื่องเรื่อง
ที่ว่าบุกกันเข้ามาแล้วชุลมุนวุ่นวายมีเจ้าหน้าที่มาเยอะแยะไปหมด
นั่นในเรื่องเขาแจ้งมั้งเขาบอกเขาแจ้งแต่เขานำทีมมาทั้งหมด
หนูก็ไม่รู้เหตุผลเอามารวมกัน
เดี๋ยวผมผมเล่าให้เพราะผมคุยกับตำรวจสพเมืองนครสวรรค์มาแล้วนะ
ใช่ไม่ใช่ยังไงเดี๋ยวยายกับป้าลองบอกมานะ
นี่นะฮะในคลิปนี้นะที่เป็นข่าวนะครับ จ้ะ
เผื่อให้คุณเอกพบเหลืองประเสริฐช่วยดูด้วย ครับ
เสื้อชมพูคือคุณยายดอกไม้ใช่ไหม จ้ะ
คนนั้นไม่ใช่คนที่เดินไปน่ะ
คือตำรวจในคลิปนี้จะมีเสียงป้ากุศุมาอยู่ตลอดใช่ไหม
จะมีเสียงบอกว่าอะไรนะ ถูกทำร้าย

วันที่เกิดเหตุในคลิปเนี่ยยี่สิบสี่มิถุนายนใช่ไหม

ทางฝ่ายปกครอง อ่าก็มากับกำนันผู้ใหญ่บ้าน
เพื่อจะมาที่บ้านของยายดอกไม้กับป้ากุศุมา
เนื่องจากเขามีหนังสือจากทางอบตเนี่ยแจ้งมา
ว่า ต้อง ย้ายออกจากพื้นที่
นี่ขออนุญาตนะฮะซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะครับ

ทีหลังหนังสือหนังสือมาทีหลังแต่เขามาวันนั้นไม่มีไม่เคยพูดอะไรเลยอ่า
แต่ว่าทาง ท่านพันตำรวจโทสุทัศน์ม่วงสุข
เป็นพนักงานสอบสวนสพเมืองนครสวรรค์นะ
บอกว่าเหตุการณ์ในเริ่มต้นเนี่ยวันนั้นเนี่ยในคลิปเนี่ย
ทาง อบตนครสวรรค์เคยแจ้งความเรื่องบุกรุกที่ดินกับคุณกุสุมาไว้นะฮะ
กับ คุณป้าดอกไม้ด้วยตำรวจก็ไปกับทางอบตกับกำนันผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง
เพื่อจะไปพูดคุยเจรจา แต่พอมาถึงเนี่ย มาเจอป้ากุสุมากับลุงชำนาญ
กำลังทะเลาะกันอยู่เรื่องต้นกล้วยอ่า
ก็เลยต้องเข้าไปห้ามศึก พอห้ามไปห้ามมากลายเป็นว่ามันมีการทำร้ายระหว่างกัน
แต่แต่ฉันพูดตรงๆนะไม่มีใครห้ามเลยกระทั่งตำรวจมา ใช่มันอย่างนี้หนูเล่าให้ฟัง
เขามาพร้อมกันแหละ ตำรวจ คนเนี้ยมาพร้อม กัน หมายถึง มาพร้อมกันคือคือลุงชำนาญมาด้วย
เขามาพร้อมกับ องค์การ ทั้งตำบล นี่แน่ หนูหนูพูดเป็นความสัตย์จริงเลยหนู พร้อมกับกำนันกับตำรวจมาทั้งตำบล เลย
กล้าสาบานเลยตำรวจเนี่ย เขาไม่ให้ความเป็นธรรมพูดแบบเนี้ย ก็เขาบอกว่าอยู่ๆมาเจอ เอ่อหนูกับนายชำนาญเถียงกันทะเลาะกันไม่ใช่อะมาพร้อมกันนะจ๊ะ ยังไง
แล้ววันนั้นเข้ามากันเยอะแยะเข้ามากัน มามามามาเรื่องอะไรเข้ามาเรื่องอะไร มามาเป็นทีมเลย หนูไม่แน่ใจแต่นายชำนาญนะจะมาชี้เรื่องต้นกล้วยหนูตัดต้นกล้วยเนี่ย อืม
ก็เขาเขาประชุมกันที่เกษตรหมู่สองมาหนูพูดความเป็นจริงทั้งหมด คือคือแค่เรื่องว่าตัดต้นกล้วยเนี่ยเขาต้องเรียกประชุมกันทั้งฝ่ายปกครองทั้ง กำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งอบตเลยเหรอเพื่อเ พื่อจะตำรวจมาแล้วเดินทางมา เพื่อจะมาชี้เรื่อง ต้นกล้วยเนี่ยเหรอ นั่น แหละพ่อ ใช่ ใช่ ใช่
ใช่พอเขาประชุมแล้วเขาก็มาเขาพากันมาตำรวจเนี่ยเขาไม่ให้ความเป็นธรรมแล้วคนทั้งตำบลเนี่ยทั้งประชาชนเนี่ยเขาร่วมมือกันทั้งหมดบ้านหนูอยู่อะไม่มั่วสุมใครอะบ้านหนูเหมือนแกะดำอะ บ้านนี้เหมือนแกะดำ
สองคืนอะเขาพยายามฆ่าหนู พยายามฆ่าหนูบอกกับลูกพยายามฆ่าเลยเหรอ
โทรลูกอยู่ระยองเนี่ยมีลูกอ่อนด้วย หนูกลัวเขาฆ่าหนูคาคุกอะ
หนูบอกอย่าทิ้งแม่นะ บอกอย่าทิ้งแม่นะ แค่เรื่องตัดต้นกล้วยเนี่ยเหรอ
จริงจริงมันมีปัญหายาวมาสิบห้าปีแล้ว สิบห้าปี กี่ปีนะ
ไม่เคยได้รับความเป็นธรรม เลยจ้ะ เรื่องจริงหนูไม่โกหกอะหนูเป็นคนถือศีล
คือป้ากุศุมากับยายดอกไม้กำลังจะบอกว่าครอบครัวของป้าเนี่ยที่อยู่ในดงพื้นที่สาธารณประโยชน์ตรงนี้ของอบต.
ที่อบตนครสวรรค์ตกเนี่ยพื้นที่ที่เราอยู่กันครอบครัวเรากี่ไร่นะประมาณไร่กว่า
อยู่กันห้าหกคนเนี่ยอยู่กันมาสามสิบปี หนูไม่อยากร้องไห้นะ
เขาว่าหนูอะมารยา ก็หาว่าไม่ใช่ว่าเรียบร้อยอย่างนี้หนูอยู่บ้านอะ
หนูล้อมรับเขาคุมเพลงหนูว่ามันมันมันสุดแล้ว หนูก็ต่อสู้ถ้าหนูไม่ต่อสู้หนูไม่อยู่ได้ถึงสามสิบกว่าปี
ทำไมครอบครัวเราถึงถูกชาวบ้านเขามองว่าเป็นแกะดำ ถึงมีเรื่องมีราว ก็ ไม่กินเหล้าไม่อะไร มันไม่แค่นี้เขาหาหนูเป็นผีเป็นปอบ
อย่างนั้นเลยเหรอ ใช่ แล้วก็บอกบ้า หนูก็บอกถ้าไปตรวจหนูไม่บ้าแล้ว
หนูไม่อยากร้องไห้แล้วเขาว่าเหมือนหนูมันยาอะไรอย่างเงี้ยแต่พวกเขาน่ะถูกหมด
ท่านผู้ชมเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผมกลับมา สืบเนื่องต่อจากเหตุการณ์ในคลิปเมื่อกี้นี้มันกลายเป็นว่า
ชำนาญแกก็ไปแจ้งความเรื่องทำให้เสียทรัพย์คือเรื่องต้นกล้วย
ใช่ไหมป้ากุศุมาก็แจ้ง ไม่เคยทำอะไรเขาเลย

แล้วป้ากุศุมาก็ไปแจ้งเขาทำร้ายร่างกายเหมือนกันใช่ไหม
เนื่องจากเรื่องของต้นกล้วยแล้วก็เหตุการณ์ในคลิป
แต่หนูถูกล็อกไม่มีทางสู้เลยหนูจะไม่สู้อะไรเขา
หนูจะไปทำร้ายเขาได้ไงตำรวจล็อกหนูเกือบตายอะ
เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะฮะ

มันมีเรื่องที่ดินเข้ามาปนด้วยอีกสักครู่กลับมาครับท่านผู้ชมครับ
เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับคุยกันต่อนะฮะ
เรื่องของคุณยายกับคุณป้าคุณเอกพบ

คือหลังจากที่เกิดเหตุในคลิปวันนั้นนะครับ
เวลาผ่านมาถึงวันที่ สองธันวาคมนะคุณป้า จ้ะ
วันนั้นเนี่ยท่านผู้ชมครับป้ากุศุมาบอกว่า
แกตั้งใจไปโรงพักษพเมืองนครสวรรค์
เพื่อไปแจ้งเรื่องหรือหรือจะแจ้งความเลย
เรื่องถ่ายน้ำปลาปลาเน่าเสียลงมาที่บ้านนะจ๊ะ
มีเจ้าหน้าที่เนี่ยถ่ายน้ำปลาปลาเน่าเสียลงมาที่บ้าน
คือในดงป้าเนี่ยที่ดินสาธารณประโยชน์ที่อยู่กันเนี่ย
ทางอบตเขากำลังทำประปาหมู่บ้าน
อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นป้าบอกว่า
มาถ่ายน้ำเน่าเสียลงพื้นที่บ้านป้าได้ยังไง
ไปที่โรงพักษพเมืองนครสวรรค์ ไปถึง บอกถูกจับเลยเหรอ
จ้ะล้อมจับอย่างกระโจนเลยจ้ะ
ล้อมจับอย่างกระโจน ยังไง จ้ะ
ก็มีผู้หญิง ยายไปด้วยเหรอวันนั้น
ไป ยายไปด้วยเกิดอะไรขึ้น
เห็นท่าเขาเขายุ่งลูกสาวไม่ได้ก็ลงมาเรียกฉัน
ฉันก็วิ่งขึ้นไปเห็นกำลังยุ่มยำยุ่มยำ

เขาเขาทีแรกเขาไม่บอกแล้วเขาก็บอกมีหมายมาแล้วนะ
คนกุศมาเนี่ยอย่างนั้นอย่างนี้
หนูก็ไม่รู้เขาจะให้หนูเซ็นหนูก็ไม่เซ็นนะ
หนูบอกไหนก็เข้าคุกแล้วหนูไม่เซ็นนะ

เดี๋ยวหนูก็ติดคุกตายเลย

ทำให้เสียทรัพย์กับทำร้ายร่างกาย

พอวันนั้นไปโรงพักตั้งใจจะไปแจ้งเรื่องปลาปลาใช่ไหม
เขาก็เลยจับเลยเพราะว่าถือว่ามีหมายจับค้างติดตัวอยู่

ที่คดีตามมา
เขาบอกว่าดูหมินซึ่งหน้า

หนังสติ๊กยิงที่เขาให้ของรับหนูอะ

กล้องวงจร ไม่ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าที่โรงพักในวันนั้นเนี่ย
ถูกจับ แล้วนอนอยู่สองคืนใช่ไหม จ้ะ
สุดท้ายไปศาล จ้ะ เรียกห้าหมื่น
สารท่านให้ประกันมาโดยไม่ต้องวางเงินประกัน หนูบอกไม่มีเงิน
แล้วรู้ไหมวันนั้นอะที่ว่า ไปไปถึงศาลแล้วศาลให้ประกันมาเนี่ยเนี่ย
อันนี้คือคดีอะไร หนูก็ไม่แน่ใจเขาไม่ได้บอกอะจ้ะ
นี่ขนาดขึ้นศาลแล้วยังไม่รู้เลยเหรอ แต่เห็นบอกวันนั้นกลัวมากเลย
เขาบอกมันมีสองคดี แต่วันนั้นกลัวกันมากเลยใช่ไหม
กลัวหนูกลัวว่ายามฆ่าตายในคุกอะอุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ?
จริงหนูกลัวหนูร้องไห้เลยทำไมยังไง
ไม่อยากร้องไห้ธรรมดาหนูไม่ค่อยร้องไห้แต่หนูกลัวมากตอนคาเนี่ย
เพราะมันมีประวัติไม่ดีเยอะแยะที่โรงพักอะ แล้วก็
หนูอะถูกเขาพยายามฆ่ามานานแล้ว เวลาที่อยู่ที่บ้านถูกพยายามฆ่าเนี่ยเหรอ
จ้ะ หนูคนเดียวเพราะหนูไม่ยอมคนเขาถึงกล่าวหาว่าหนูว่าลุกล้ำประชาชนคนอื่นไปทั่ว
แต่เขาไม่เห็นความจริงอะ เขากล่าวเท็จ แล้วแล้วตั้งแต่เกิดเหตุวันนั้นเนี่ย
จนมาถึงวันนี้เนี่ยได้คุยกับลุงชำนาญบ้างไหม ไม่คุยแกจะคุย
ทำไมอะ แล้วเขาก็ไม่เข้าบ้านเลย เขากลัว เขากลัวว่าที่เขาทำไม่ดีกับเราเนี่ย ไม่เคย
จากที่ความไม่ถูกต้องเพราะว่าหนูเป็นคนถูกต้องเขาก็กลัวเขาก็กลัวหนูเอาคืน
แต่วันนั้นหนูไม่เคยได้ทำร้ายเขาเลย ไปสาบานที่ไหนก็ได้หนูเป็นลูกผู้หญิงอะ
ด้วยความสัตว์จริงหนูไม่เคยโกหกแต่พวกเขาอะตลบตะแลงอย่างเงี้ย
หนูก็กลายเป็นคนเสีย โดนโดนต่อยหน้าฝ่ายเดียวลูกสาวก็จะไปเอาคืน
ลูกสาวก็โดนตำรวจล็อกคอเลย เดี๋ยวผมขอฟังอีกมุมหนึ่งนะ
ผมขอคุยกับลุงชำนาญหน่อยนะจ้ะนะท่านผู้ชมครับตอนนี้ลุงชำนาญนะฮะ
ที่อยู่ที่ดินติดกับทางป้ากุศุมาแล้วก็คุณยายดอกไม้อยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมิ
คุยกันทางสายโทรศัพท์นะครับสวัสดีครับลุงคุณลุงครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม ครับผม คุณลุง ตกลง
เอาเอาเรื่องต้นกล้วยก่อนนะ มันยังไงกันนะคุณลุงเรื่องเรื่องต้นกล้วย
ลองเล่าให้ฟังหน่อย ก็เขามาตัดต้นกล้วยผมครับ
เขาบอกว่าอยู่ในที่ของเขาคุณลุงแล้วมันตกลงเอาที่ก่อนอยู่ในที่ใคร
ก็ที่ของผมที่ผมอยู่ปัจจุบันนะครับไอ้ต้นกล้วยนี้มันอยู่กับเสาเรือนผมเลยนะ แสดงว่า
ความสามารถเข้ามาตัดได้อะผมก็เอาเอาเรื่อง
ว่าคุณลุงชำนาญยืนยันว่าต้นกล้วยที่ป้ากุศุมาเขาตัดเนี่ยยังอยู่ในเขตที่ดินของลุงอยู่ใช่ไหม

ไม่ได้ว่าอยู่ในฝั่งที่ดินของของป้ากุศุมายายดอกไม้แล้วว่ามันไปแทงหน่องอดงอกอยู่ที่นั่นน่ะไม่ใช่
ไม่ได้อยู่ใกล้กันเลยห่างกันตั้งเยอะแยะเลยครับ ประมาณสิบกว่าเมตร
แล้วทีนี้วันที่เกิดเหตุตามคลิปคุณลุงที่ว่าโอ้โหมีตำรวจมาอบตมาอะไรกำนันผู้ใหญ่มาเยอะแยะไปหมดเนี่ย

ส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดเจ้าหน้าที่นะ ครับ ผมก็เลยเรียกมาทั้งหมด ผมก็มาชี้แจง

แจงให้ผมฟังหน่อยว่าเขาบอกว่าเป็นที่ของเขาจริงหรือไม่
ในคลิปนี้คือลุงชำนาญใช่ไหมใช่ไหมที่อยู่กับตำรวจอ่า

แล้วลุงชำนาญไปบอกนี่เขาก็มากันหมดเลยเหรอเขาก็มากันครบทุกฝ่ายเลยเหรอ

แล้วมาถึงแล้วมาชี้แล้วยังไงต่อคุณลุง
ผมก็อธิบายให้เจ้าหน้าที่เขาฟังผมถามเขาบอกว่า
ลองชี้แจงผมฟังหน่อยว่าที่ตรงนี้เป็นที่ของใครกันแน่

อ่าทีนี้เขาก็บอกว่าที่เนี่ยไม่เป็นที่ของใครมันเป็นที่สาธารณะ

สาธารณประโยชน์มันไม่เป็นที่ของใคร
แล้วเนี่ยเขามาตัดต้นกล้วยผมอย่างนี้จะทำยังไงดี
อืม

ลังชี้แจงให้เจ้าหน้าที่ฟังอยู่ไอ้นางกุสุมานี่เขาก็ พูดขึ้นมาว่า ไอ้นี่เดี๋ยวมึงปากดีนักเดี๋ยวกู
ไปเล่นงานมึงอะไรอย่างนี้ในตอนนี้นะแต่ผมฟังไม่ค่อยชัด อ่าพูดมาอย่างนี้เลย แล้วแล้วยังไงต่อ ครับ แล้วเสร็จแล้วก็ทำท่าจะมาจะมา
ตบผมหรือจะมาทำร้ายร่างกายผมนี่แหละนี่นี่เจ้าหน้าที่เขาก็ล็อกไว้เขาก็จับไว้ไม่ให้มา
หาผม อ่า ยิ่งพอเขาจับไว้แล้วเขาก็ยิ่งดิ้นอีก พอเขาดิ้นดิ้นดิ้นแล้วก็ทางฝ่ายผู้หญิงฝ่ายพ่อ
สารวัตรกำนันพวกอะไรพวกนั้นพวกผู้ใหญ่บ้านนะเขาก็ช่วยกันจับไว้ แต่ทีนี้เสร็จแล้วเขาจะจับ ครับ
โดยไม่ถนัดอันนี้คือผู้หญิงกับผู้ชายนะ ก็หลุดมาถึงผม หลุดมาถึงผมที่นี่ก็ไม่รู้ว่าใครทำร้ายกันก่อนนะนะผมก็ไม่แน่ใจตรงนั้นนะ อ่า แล้วแล้วจากเหตุการณ์ในวันนั้น
อ่าก็เลยไม่รู้ว่าใครทำร้ายใครก่อนมันก็เลยแบบมาลุมมาตุ้มอย่างเงี้ยเหรอ
ครับผม ลุงลุงแล้วแล้วหลังจากวันนั้นอะ อะไรนะฮะ
เพราะเจ้าหน้าที่เขาห้ามไว้แล้วมันไม่อยู่ไงครับ ลุงลุงแล้วหลังจากวันนั้นน่ะ
เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยลุงมีไปแจ้งความเพิ่มอะไรยังไงอีกบ้างอะ
ลุงตกลงลุงแจ้งความป้ากุศุมาเขาเขากี่เรื่องอะไรยังไงบ้าง ก็ไปแจ้งความทำร้ายร่างกายผม
เหมือนกันนะเพราะเขาไปแจ้งความเขาไว้ว่าผมไปทำร้ายร่างกายเขาแต่ความจริงแล้วเขามาทำร้ายร่างกายผมมากกว่า
อ่าต่างฝ่ายต่างแจ้งเรื่องทำร้ายร่างกาย ด้วย เสียแม่เขานะระหว่างที่ผม
ปั้มกับลูกสาวเขาอยู่เนี่ย แม่ของเขาเยเยเยนางดอกไม้นั่นแหละ
ถือไม้มาฟาดผมไปทีหนึ่ง คุณว่าเป็นไม้ผูก อ่าแล้วลุง แล้วลุงแจ้งกี่คน
แจ้งแจ้งทำร้ายร่างกายแจ้งป้ากุศุมาคนเดียวใช่ไหม ครับผม
แล้วเรื่องแล้วเรื่องต้นกล้วยได้แจ้งหรือเปล่าทำให้เสียทรัพย์ แจ้งครับ
แจ้งสองเรื่องเลย ครับผม อ่าลุงแล้ว แล้วยังไงทีนี้คือ
แม่ บ้านอยู่ติดกันเลยมันคุยกันไม่ได้หรือมันเจรจากันไม่ได้หรือยังไง
เพราะคุยไม่ได้เลยแม้แต่ผมเดินผ่านบ้านเขาเขายังด่าผมหน้าหีหน้าแตกเลยครับ
เดี๋ยวก่อนใจใจเย็นลงใจเย็นเอาเอาเอาคำเอาคำแบบปกติธรรมดาพอ
ลุงเอาแบบอันนี้เราอยู่รายการโทรทัศน์ออกอากาศทางทีวีนะลุงนะ ลุงลุงมันมีปัญหาอะไรกันมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า ครับครับผม
จากเรื่องต้นกล้วยอะ ไม่มีครับ เริ่มจากเรื่องต้นกล้วยเลยเหรอ ไม่เริ่มจากต้นกล้วย
เริ่มด่ากระทบกระทั่งมาตั้งหลายปีแล้วครับ กระทบกระทั่งแบบเหมือนไม่ให้อยากให้เราอยู่อะ
อยากให้เราไปที่อื่น ใครมาอยู่ก่อนเนี่ย
เขามาอยู่ก่อนผมครับประมาณสี่ห้าปี อ๋อแล้วพอลุงมาอยู่เขาก็ไม่อยากให้อยู่อย่างเงี้ยเหรอ
อันนี้ที่ลุงคิดใช่ไหม มาขออาศัยเขาอยู่ตอนหลังอะนะ มาขออาศัยเขาอยู่
ทีนี้เสร็จแล้วก็เขาให้อยู่ก็อยู่กันด้วยโดยดีมานั่นแหละ
แต่ทีนี้แม่เขาอะจะให้ผมไปช่วยปลูกบ้านให้ อ่าแล้วยังไง
แล้วผมก็ไม่ได้ไปช่วยแกเพราะว่าผมชีวิตรับจ้างผมก็ต้องไปหารับจ้างเขากิน
อ่าทีนี้ ให้ผม ช่วยเนี่ย ผมยังไม่รู้จะได้ค่าแรงหรือไม่
ผมก็เลยไม่ได้ไปช่วย อืมลุงชำนาญทีนี้เนี่ยเอาละเรื่องมันก็เนี่ยมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย
คือลุงลุงยังอยากจะคุยกันบ้างไหมลุง เพื่อให้มันจบจบเรื่องแล้วก็อยู่กันด้วยดีเนี่ย
ไม่อยากจะคุยเพราะคุยกับคนคนนี้คุยกันไม่รู้เรื่องฮะ
คือทั้งหมดทั้งแม่ทั้งลูกเขาทั้งหมดแหละสองคนเขาเนี่ยคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ
คือยืนยันว่าคดีก็จะเดินหน้าเหมือนเดิมอย่างเงี้เหรอ ครับผม
ปล่อยให้เจ้าหน้าที่เขาจัดการไปเพราะว่าผมคุยด้วยไม่ได้เดี๋ยวมัน
เกิดมีอารมณ์ขึ้นมาเดี๋ยวเรื่องมันจะยาวไปมากกว่านี้ครับ
แล้วเนี่ยวันนี้ทั้งยายดอกไม้กับคุณป้ากุศุมาเนี่ยคุณยายคุณป้าก็อยู่กับผมที่รายการอยาก
อยากจะคุยกันนิดนึงไหมเผื่อจะแหมเป็นเพื่อนบ้านแล้วอยู่ด้วยกันได้
ความจริงผมไม่อยากคุยเลยถ้าเรื่องความเป็นจริงทุกอย่างเนี่ยนะ
ให้ไปสืบตามบ้านใกล้เรือนเคียงดูหรือ คนในย่านนั้นดูว่าผมเป็นยังไงอะไรเป็นยังไง
แล้วคำพูดของคนสองคนนี้เป็นยังไงนี่เขาจะรู้ได้ดีชาวบ้านนะนะ

จนว่าลูกหลานผมนี่ เรียนหนังสือนี่อยู่กันไม่ได้ต้องไปเช่าบ้านอยู่
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ทางคดีก็คือลุงก็ยืนยันว่าก็จะเดินหน้าต่อไปใช่ไหมสองข้อหาที่แจ้งความเขาไว้

หรือมีทางไหนที่ที่จะถอนฟ้องคดีหรือว่าจะจบคดีอะไรยังไงได้บ้างมันมีทางไหนบ้างไหม
เขาจะสองแม่ลูกนี้ต้องทำยังไงบ้างไหมลุงถึงจะยอมถอนแจ้งความยอมไม่ดำเนินคดี
ยอมแจ้งความมันก็ยอมได้ง่ายแต่คนแบบนี้ถ้ายอมไปแล้วมันมันย่ามใจไงคนแบบนี้เพราะคนทุกคนที่มันเคยด่าเขาเนี่ยไม่เคยไม่เคยมีใครตอบโต้เขาไง อะ

ชาวบ้านของแถวนั้นทุกคนนะมันด่าเขาตลอด
อ่าทีนี้เอาไม่เป็นไรเรื่องนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าจะไปกันใหญ่อะทีนี้ลุง ผมไม่อยากให้มาวิวาทะอะไรกันมากกว่านี้
ลุงทีนี้ขอถามเรื่องที่ดินหน่อย ที่สาธารณประโยชน์ตรงนี้เนี่ยของอบตเขาเนี่ย
อย่างทางฝั่งของลุงเนี่ยมีจดหมายเรียกคืนที่ไหม

เพื่อที่เขาจะทำประปาหมู่บ้านเหรอฮะ
อ่าเขาก็มาบอกแต่ตอนแรกเขาจะไล่ที่เขามาบอกผม

ผมก็บอกกับเขาไม่เป็นไรครับ
ผมก็พร้อมที่จะย้าย ทีนี้ทางฝ่ายกองช่างทางอบตเขามาดู

ดูแล้วเสร็จแล้วที่ตรงที่ผมอยู่นั่นน่ะเขาบอกว่าลุงชำนาญไม่เกี่ยวเพราะมันเป็นเขตของป้าปา ไม่อยู่ไม่ได้อยู่ในเขตที่นางกุสุมา แต่ที่นี้ไอ้นางกุสุมานี่ความจริงเขาก็ให้ อ่า

ทางอบตก็ดีกำนันก็ดีอืมเขาก็ให้ความเมตตา
แต่ทีนี้เราทั้งฝ่ายกุศุมานี่เขาก็ไม่ฟังไงใครโผล่หน้ามาเขาก็ด่าหมดเลย
ไม่ว่านายอำเภอไม่ว่านายตำรวจไม่ไม่ว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งหมด
ที่มาหาเขาทีนี้เขาก็จำเป็นที่ว่าต้องให้ย้าย
เพื่อไม่ให้บุคคลคนนี้ได้อยู่แถวนี้แล้วมันสร้างความเดือดร้อนให้แก่ชาวบ้านเขาไง
ทีนี้ถ้าถ้าฟังในมุมของอ่าชาวบ้านในพื้นที่อ่าใน
ลุงชำนาญที่เล่าให้เราฟังเนี่ยในในแง่ของชาวบ้านนะ
ที่ดินสาธารณประโยชน์ตรงนี้เนี่ยของผืนที่อยู่ด้วยกันหลายครอบครัวเนี่ย
ของทางตำบลนครสวรรค์ตกในที่บ้านยางโทนเนี่ย ที่ประปา อบตเขาจะทำประปาหมู่บ้านเนี่ย
ครับ นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้ไล่ที่ทุกบ้าน ไม่จำเป็นต้องออกก็ได้
ครับ จริงคนที่กุสุมานี่เขาก็อยู่ได้ ใช่ไหมเขาก็ให้อยู่ได้
เขาก็ให้อยู่ได้แต่คุณทำตัวใหม่ได้ไหม เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องแค่ทำตัวอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าเขาพูดกับผมเลยเขาบอกว่าเออความจริงอะ
ผมก็ไม่อยากจะไล่จะอะไรนะให้อยู่กันแบบสบายให้อยู่กันแบบอยู่
แบบด้วยความสามัคคีกันอยู่กันไปเขาก็ไม่อยากรบกวน
แต่ไอ้ที่ออกกำลังกายตรงกันข้ามกับเขานะเขาไปบุกลุกเขาเข้าไว้
เขาจำเป็นต้องไล่ตรงที่ตรงนั้น เพื่อเขาจะทำแท้งน้ำปลาปลา อ่า
เขาก็ไม่ได้มารบกวนในตรงที่เราจะอยู่ปัจจุบันเนี่ย อ๋อจะเอาแค่ส่วนเดียว
ต้องไล่นี่เพราะว่าเขาทำตัวเขาเองไง ลุงลุงชำนาญผมผมขออีกเรื่องหนึ่ง
คือทางฝั่งฝั่งยายกับป้าเนี่ยเขาสงสัยว่าเอ๊ะทำไมวันนั้นน่ะ
ที่ว่าลุงบอกจะมาชี้จุดเรื่องต้นกล้วยอะ โอ้โหทำไมมากันเยอะเหลือ
ลุงไปบอกแล้วทำไมเขามากันให้เยอะจังทั้งอบตตำรวจกำนัน
ผู้ใหญ่อะไรก็แล้วแต่เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่อะ อ๋อผมไปแจ้งความค่อยแล้วผมก็ต้องการความจริงว่าที่ตรงนี้เป็นที่ของใครเป็นอะไรเงี้ยผมไม่ทราบ ผมก็ อยากรู้แล้วลุงตามได้ เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ผมก็เลยไปบอกทุกที่อะครับ ใหญ่ บ้านทางอบตอะไรผมไปบอกหมดเลยว่า ช่วยไปชี้แจงให้ผมหน่อยให้ความร่วมมือ ร่วมมือร่วมมือกับผมหน่อย ว่าที่ นี้มันเป็นที่ของอะไรเป็นยังไง อืม เขาเลย มาพร้อม กันหมดเลย อ่า อ่า อ่าครับลุงครับเอาเราเอาเป็นว่าได้
ผมได้ฟังจากทางลุงแล้วนะถือว่าผมก็ได้ฟังสองฝั่งแล้วทางลุงก็ยืนยันอย่างที่บอกกับเรานะว่า
คดีก็เดินหน้าไม่คุย ครับ อ่าครับขอบคุณนะครับคุณลุงครับขอบพระคุณครับ ครับวันนี้ผมยังผ่านท่านบ้านเขาไม่ได้เลยเขายังด่าผมเสียหายเลย เดินผ่านไม่ได้เลยเหรอ เดินผ่านไม่ได้เลยวันนั้นผมยังย้อนก็ไปทีหนึ่ง แล้วจะ มันจะตายผมมาผิดครั้งไว้
ครั้งแล้วมั้ง อืมเอาเอาเอายังไงก็หาทางลองคุยกันบ้างนะเผื่อยังอยู่กันอีก เป็นสิบปีอีกหลายปีแล้วมั้ง คุยกันไม่ได้แล้วครับ คือคนคนพวกนี้นะคุยด้วยไม่ได้เลยครับ อ่าอ่าไม่เป็นไรลุงเดี๋ยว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
เลยแต่เอาล่ะโอเค ลุงเป็นคนปลูกในบ้านของลุงแล้วมันแทงหน่อขึ้นมาป้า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
เช่นข้างบ้านใครที่ปลูกต้นมะม่วงไว้แล้วกิ่งมันมันเลยมาบ้านมาบ้านเรา
เลยมาฝั่งบ้านเราเนี่ยบางคนไม่รู้ฟันฉับเข้าไปเลย
เจ้าของบ้านเนี่ยเขามีสิทธิ์ไปแจ้งความได้นะครับว่าเอ่อ
ทำให้เสียทรัพย์ อืม แต่แต่ว่าวิธีแก้ของท่านคือ
ถ้าเป็นบ้านผมพี่อุ๋ยพี่อุ๋ยอยู่ข้างบ้านผมปลูกมะม่วง
แล้วหรือปลูกกล้วยเนี่ยแต่หน่อกล้วยมันแทงมาในบ้านผมอะ
ผมก็ต้องไปบอกพี่กุ๋ยพี่กุ๋ยมาตัดหน่อยเพราะว่าไม่ตัดเนี่ย
รั้วบ้านผมพังต้องบอกกันก่อนต้องบอกกันก่อน
แต่ถ้าบอกแล้วพี่อุ๋ยเพิกเฉยผมฟันเลย ผมฟันแม้ว่าพี่อุ๋ยไปแจ้งตำรวจ
แม้ว่าตำรวจจะมีหมายเรียกมาหาผมผมก็ไปชี้แจงได้ว่า
ผมได้ชี้แจงบอกพี่อุ๋ยให้ตัดแล้วพี่อุ๋ยไม่ตัด ปัญหาคือป้าแก
ไม่ได้ไปตอนไม่ได้ไปสองรอบคือตอนที่ออกหมายที่ป้าโดนจับเนี่ย
นั่นเป็นเหตุเพราะว่าตำรวจออกหมายเรียกครั้งที่หนึ่ง
ก็ไม่ได้ไปครั้งที่สองไม่ได้ไปเมื่อไม่ได้ไปแล้วเนี่ย
มันจำเป็นต้องออกหมายจับตามกฎหมาย แต่จับไม่เนี่ย ครับ
ไม่ใช่จับเพื่ออะไรนะจับเพื่อให้ป้าไปอธิบายว่า
ทำไมถึงตัดป้าก็ไปบอกว่าที่มันตัดเพราะว่าฉันได้เคยบอกเขาแล้ว

ทำให้รั้วพังหรืออะไรก็ตามแต่ก็ให้เหตุผลกับตำรวจเข้าไป
ก็เป็นเหตุที่สั่งไม่ฟ้องได้ วันนั้นบังเอิญติดศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอีก
ได้ครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามันมีเรื่องที่
เดี๋ยวต้องช่วยเคลียร์หน่อยนะเรื่องที่นะว่าจะเอายังไงกัน นะ เรื่องที่ครับ
แล้วเดี๋ยวป้ากับยายเดี๋ยวมาคุยกันนะ
พักกันครู่เดียวครับอีกสักครู่กลับมาครับท่านผู้ชมครับ
เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้นะครับ
ผมเหลือแค่สี่ห้านาทีจริงเอาทางคุณยายกับคุณป้าก่อน
เรื่องของเอาต้นกล้วยก่อนนะ ลุงชำนาญยืนยันว่าไม่คุยแล้ว
เดินหน้าเรื่องคดีต่อ ยายกับป้าทำยังไงดีเอาไงต่อ
ฉันก็ต้องเอาเรื่องเหมือนกันเนี่ยเพราะเขารักไก่บัวหมา
ไปแจ้งตำรวจเท่าไหร่ก็ไม่เคยไม่เคยทำเรื่องให้เลย
หนูก็แจ้งกลับไว้หนูมีใบ หลักฐานหนูแจ้งกลับไว้ในการที่หนูไม่ไม่ผิดอะ
เพราะต้นกล้วยอยู่ในที่หนูที่สาธารณะก็จริง
มันเป็นสิทธิ์ของส่วนบุคคลของประชาชน
ที่เขาปลูกไว้จะมาทำลายทรัพย์โดยที่ไม่มีสาเหตุ
ไม่ได้ที่ว่าจะมาอ้างว่าอยู่ในที่สาธารณะ

มีใบแจ้งความกลับเยอะหมด
หนูมีข้อยืนยันหมดแล้วก็นายชำนาญนี่ก็โกงที่หนูไปที่อยู่เนี่ย

อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปพาดพิงข้าราชการเขา

ใช่เขามาไล่หนูทุกที่เลย

ที่ตรงไหนหนูจับจองเขาก็ไล่เขาก็ไล่
ทีนี้จะถามพอดีแล้วเรื่องที่ดินเอายังไง

กันยายนส่งมาที่บ้านสิบห้ากันยายนสองห้าหก
แจ้งให้ลื้อถอนสิ่งปลูกสร้างออกจากพื้นที่สาธารณประโยชน์
เพราะว่าสิ่งปลูกสร้างเนี่ยที่ที่อยู่กันเนี่ยนะ
เขาจะต้องเอาไปเป็นโครงการปรับปรุงระบบผลิตน้ำประปา
มันมีที่ตั้งหลาย หลายไร่จ้ะ
แต่เฉพาะเขาเจาะจงตรงบ้านหนูบ้านเดียวอะ
ไม่เชื่อหนูอยากให้ ส่วนเจ้าหน้าที่ฝ่ายบนลงมาตรวจสอบ

เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาอีกทีนึง
นำเขายังไงคือเรื่องเรื่องที่เป็นเรื่องสำคัญนะพี่อุ๋ย
ผมว่าอบต ต้องเรียกประชุมคือ ที่แปลงนี้มันเป็นแปลงใหญ่ถูกไหมครับป้า
แล้วมีบ้านที่อยู่อาศัยในที่สาธารณะในกี่หลังคาเรือนครับเนี่ยทั้งหมด
ก็สี่ห้าหลังคาเรือนแต่มันไม่ใช่แปลงใหญ่นะ
เฉพาะของป้าเขาสี่ห้าหลังคาเรือน ที่สาธารณประโยชน์ตรงเนี้ย จ้ามันเป็นเศษที่ใช้ธงเหลือจากเจ้าใหญ่ในทุนเขาเอาหมดเลยนะ
เจ้าใหญ่ในทุนก็เป็นที่สาธารณประโยชน์เหมือนกันใช่ไหม ใช่ใช่จ้ะแต่
รวมแล้วทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ถ้าผมดูเอกสารเนี่ยทั้งหมดเก้าร้อยเจ็ดสิบสองไร่ อันไหนประมาณนั้น
แต่ว่าในส่วนของของยายกับป้าที่เขาอยู่กันในครอบครัวของเขาเองเนี่ยดงของเขาเนี่ย
ไล่กว่า ไล่กว่า อืม ครับ ครับ คือคืออบตต้องมาดูนะ
เพราะว่ามันเป็นที่สาธารณประโยชน์มันเป็นที่ของประชาชนทุกคนไงครับ
มันไม่ใช่ที่ของคนใดคนหนึ่งทีนี้ถ้าเกิดแบบนี้อบตต้องมาคุยดูให้รู้เรื่องทั้งหมด
อืมนะครับว่าจะจัดสรรยังไงที่แปลงไหนที่มันจะต้องสร้างสิ่งปลูกสร้าง
ซึ่งเป็นประโยชน์กับคนทั้งอบตคนทั้งหมู่บ้านเนี่ยมันก็ต้องจัดสรรตรงนั้น
ส่วนป้าที่เขาบอกอยู่มานานแล้วแต่ป้าต้องเข้าใจนะว่าการอยู่มานานไม่ได้แปลความหมาย
ก็บอกว่าที่อบตไล่เพราะว่า ป้าพูดไม่รู้เรื่องก็เลยจะไล่ซะ
อันนี้มันก็ไม่ใช่เหตุผลนะ มันไม่ใช่เหตุผลที่จะจะไล่เขาได้นะครับ
ก็ต้องมาคุยกันแล้วเวลาเจ้าที่มาหาป้าป้าต้องใจเย็นนะ
ค่อยคุยกับเจ้าที่เขาเราอย่าไปกระโชคโคกห้า
ใช้เหตุผลคุยกันนะครับรวมถึงลุงเนี่ยอยู่ข้างบ้านกันเนี่ย
ถ้าทะเลาะกันเดี๋ยวเขาให้ลื้อย้ายทั้งคู่นะแต่ถ้าเกิดว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยกันเนี่ยใคร
สมมุติว่าอบตจะเอาที่ตรงนี้ทำประปาจริงนะครับ อืม
เราดูซิว่ามันจะขยิบยังไงได้ จะได้ไม่ต้องย้าย จะได้ไม่ต้องย้าย
นะครับเพราะว่าที่มันต่างจังหวัดพี่อุ๋ยไม่เหมือนกรุงเทพไง
ถ้าที่กรุงเทพที่ผมเคยทำเนี่ยตรงที่ของพี่น้องริมคลองเนี่ย
มันเป็นขวางทางสาธารณะเยอะก็ต้องเอาขึ้นไง ก็ต้องจะ แล้วเขาก็ไปสร้าง
แล้วก็ไปสร้างแฟลตสร้างบ้านมั่นคงให้อยู่ แต่อย่างนี้เนี่ยที่เยอะ
แต่ว่าต้องไม่ทะเลาะกันถ้าทะเลาะกันเนี่ยไปหมดนะครับผมว่า
แหมผมหมดเวลาจริงๆ นะคุณเอกภพ ขออภัยจริงๆ ครับ ครับ
ป้าสุดท้ายถ้าฝากอะไรถึงใครได้อยากขออะไรฝากอะไรถึงใครให้ช่วย
อะไรยังไงบ้าง หนูอยากขอฝากถึงท่านประยุทธ์อะ
ขอให้ความเป็นธรรมหนูอยากให้หน่วยตรวจสอบข้างบนลงมาตรวจสอบด้วยตาตัวเอง
เพื่อ หน่วย รัฐข้างบนลงมาตรวจสอบด้วยตาตัวเองแล้วเขาพูด
แล้วหนูจะไม่ว่าอะไรนี่มันเป็นการไม่ให้ความเป็นธรรมแล้ว
หนูถูกใส่ร้ายแล้วพยายามฆ่าด้วยจ้

ก็อยากขอความเป็นธรรมจ้ะ
บ้านฉันเนี่ย คนเขารวยลูกชายเป็นตำรวจ
แล้วก็ มาด่าฉันสองวันเต็มสองคนก็ลูกสาว

ในพื้นที่มันต้องไม่มีเจ้าใหญ่ในทุนไปไป ไปเอาที่สาธารณประโยชน์ได้นะ

ใช่ถ้าเป็นชาวบ้านตาดำๆจริงๆก็ไม่ถูกต้องแล้วนะ
แต่ถ้ามีเจ้าใหญ่ในทุนยิ่ง เดี๋ยวถ้าทางอบตนครสวรรค์ตก
อยากชี้แจงอะไรบอกมาได้นะฮะจะได้ฟังทั้งสองฝั่ง

แต่หนูมีแผนที่หมดอะ อ่าได้ขอบคุณฮะขอบคุณจริงจริง
เวลาผมหมดจริงนะครับแต่ว่าได้สื่อสารกันแล้วจะได้ฟังปัญหากัน
ขอบคุณนะคุณยายขอบคุณคุณป้าขอบคุณพี่อุ๋ยครับท่านผู้ชมครับพบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิด
ปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี